มาดูเรื่องนี้หน่อยนะคะเมื่อวานหลายคนตกออกตกใจเลย
ตอนที่กำลังดูพระมหาภัยวันท่านไลฟ์สด
จู่ท่านร้องไห้ออกมาร้องไห้ทำไมเพราะอะไร

ยืนยันอีกครั้งว่า ถ้าเจ้าคุณอาจารย์พระราชปัญญาสุธี
ไม่ได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองอัตมาภาพพระมหาไพวัน
ขอลาสิกขาฮะ ขอลาสิกขา
ไม่ไปอยู่วัดอื่นไม่ต้องชวนให้ไปอยู่วัดนู้นวัดนี้
หนีความเป็นธรรมจากที่หนึ่งเพื่อไปเจอความเป็นธรรมอีกที่หนึ่ง
ไม่เอาฮะ ขอไปเป็นคารวาสฮะขอไปอยู่กับโยม
อาตมาเคยพูดแล้วว่าอาตมาห่วงโยมตอนนี้โยมแม่ทำคีโมอยู่
ถึงเวลาที่เราจะได้กลับไปหา บิดรมารดาของเราสักที
นะฮะ ไปยุคุยกับแม่ หยอกแม่ แกล้งแม่ กอดแม่ หยิกแม่ หอมแม่
คืนสุดท้าย ก่อนที่จะบวช
แม่เรียกให้ไปนอนด้วย แม่บอกว่า มานอนกับแม่

นี่จะเป็นการกอด ครั้งสุดท้ายนะฮะเพราะว่า
หลังจากนี้ถ้าบวชแล้วเราจะกอดกันไม่ได้

เป็นการกอดครั้งสุดท้ายนะฮะ เพราะ

ตมากำลังจะได้กลับไปกอดแม่อีก

ประเด็นแรกเนี่ยคือเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับ
เจ้าคุณอุทัยหรือพระราชปัญญาสุธีเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง
คือตามรายงานข่าวมาเนี่ยนะคะอันนี้รายงานข่าวนะคะว่า
เจ้าคุณอุทัยอาจจะไม่ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง
ท่านก็เลยออกมาเรียกร้องแบบนี้แล้วก็ยืนยันเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่า
เจ้าคุณอุทัยไม่ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาส
ก็จะศึกแน่นอนไปเป็นคารวาส

ไม่เอานะคะพระมหาภัยวันท่านบอกว่า
พระราชปัญญาสุธีเปรียบเสมือนพ่อครูอาจารย์
การที่ท่านไม่ได้เป็นเจ้าอาวาส
หากมาจากอัตมาก็คือพระมหาภัยวันนะคะ
หากเป็นสาเหตุเกิดจากอัตมาที่นำปัญหามาให้
เพื่อแสดงการไม่ยอมรับขัดขืน
ยืนยันว่าจะไม่ย้ายไปอยู่วัดอื่นเด็ดขาด
คือถ้าหาความเป็นธรรมที่นี่ไม่ได้
แล้วต้องไปหาความเป็นธรรมที่วัดอื่นไม่เอา

ประเด็นที่สองน่าจะเป็นประเด็นที่สองนี่แหละ
ที่ทำให้ท่านหลั่งน้ำตากลางไลฟ์สดเนี่ยนะคะ
คือตอนที่บอกว่าจะสละสมณเพศ

ท่านพูดมาถึงตอนนี้ท่านบอกว่า
ก่อนที่ท่านจะมาบวชแล้วเป็นพระมหาเนี่ยนะคะ
คืนสุดท้ายปกติแล้วเนี่ยคือท่านเป็นลูกชายคนเดียว

ท่านไปนอนกับแม่ปกติไม่นอนกับแม่นะ
แต่คืนนั้นแม่นอนชวนไปนอนด้วย
แล้วแม่บอกว่านี่จะเป็นกอดครั้งสุดท้าย
คือแม่เนี่ยคือพยายามส่งสัญญาณว่า
อยากให้พระมหาภัยวันเนี่ยท่านบวชไปตลอด

พ่อแม่ก็ไม่ได้อยากให้พระมหาภัยวันท่านศึกนะคะ
ท่านพูดตรงนี้แล้วท่านก็หลั่งน้ำตา
เพราะคุณแม่ของพระมหาภัยวันท่านเป็นมะเร็ง

ตอนนี้ให้คีโมอยู่แล้วก็การที่คนที่เป็นมะเร็ง
ก็จะทราบดีว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนเลย

ท่านบอกว่าไม่เสียใจที่สละสมณเพศแล้ว
ก็จะกลับไปเลี้ยงดูพ่อแม่

เพราะฉะนั้นที่แม่พูดว่าเป็นกอดครั้งสุดท้าย
ก่อนที่พระภัยวันจะมาบวชเนี่ยก็ไม่ใช่แล้ว
เพราะว่าจะกลับไปกอดแม่อีกครั้งหนึ่งในฐานะของคารวาส

วันนี้ดีใจที่ได้พูดในสิ่งที่อยากพูดทั้งหมดแล้ว
แล้วถ้าศึกแล้วแน่นอนว่าจะกลับบ้านจะกลับบ้าน
ทีนี้ล่าสุดค่ะพระมหาภัยวันนี่

มาจะขายข่าวเรียกยอดไลฟ์ยอดแชร์ยอดคนดูหรืออะไรอัตมาไม่มีปัญหานะ
แต่ช่วยเขียนข่าวให้มันครบและเขียนให้มันตรงประเด็นด้วย
อย่าทำให้คนอื่นสับสนอย่าบิดไม่ใช่กรอนประตูอย่าบิด
พูดถึงเราเหรอ ไม่ไม่เรานำเสนอครบถ้วน เรานำเสนอครบถ้วน สภาพ

ปล่อยที่ท่านไลฟ์สดตั้งเยอะนะ
โอ้แล้วถ้าเดิมพันอย่างนี้พูดอย่างนี้ชัดอย่างนี้
สองครั้งเป็นอย่างน้อยแล้ว นะฮะ ค่ะ
ต้องรอดูกันต่อนะฮะว่าจะเป็นอย่างไร